คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อย
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่เราเล่าไปว่ามีฝาแฝดคู่นึง
อายุสามสิบเอ็ดนะคะถูกพบเป็นศพในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
แล้วก็สงสัยว่าเป็นฆาตกรรมอำพลางหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อตอนเช้ายี่สิบแปดพฤศจิกายนไปพบศพ
แฝดผู้พี่ก็คือนายมานพที่ฝ่ายน้ำล้น
สภาพคือนอนหงายอยู่กลางน้ำและรถจักรยานยนต์อยู่ริมตลิ่ง
มาเจ็ดวันห้าธันวาคมไปพบศพแฝดน้องนายมานนท์
อยู่ในท่อไส้ไก่ ซึ่งทั้งสองจุดมันห่างกันพอสมควร ครับ อืม
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเอ๊ะเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าทั้งคู่ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านด้วยกัน
รถล้มแล้วก็เสียชีวิตอยู่ข้างทางไหมแต่มันไม่น่าจะใช่
ก็เลยสงสัยว่ามันน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม
เราก็เคยให้ข้อมูลคุณผู้ชมไปว่าเขาสงสัยว่าแฝดน้องเนี่ย
ชอบไปก่อเหตุลักษัพชอบไปขโมยพืชผลทางการเกษตรของเพื่อนบ้าน
เคยถูกแจ้งความดำเนินคดีไปตั้งหลายข้อหา
อันนี้เป็นสาเหตุหรือเปล่าก็เลยทำให้ถูกฆ่าแล้วก็เอาศพมาทิ้ง
พี่อาจจะซวยไปด้วยตั้งใจจะฆ่าแฝดน้องแต่หน้าเหมือนกัน
เดี๋ยวลองมาฟังดูนะคะเพราะว่าตำรวจบอกว่าจับคนก่อเหตุได้
พลตำรวจรีกฤษฎาแก้วจันดีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาแถลงข่าวค่ะ
จับกลุ่มนายหมัดยูซุปชัยสุโขอายุห้าสิบห้าปี
เป็นข้าราชการครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ
อยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทธลุงนะคะ
เขาเป็นเจ้าของไร่นาสวนผสมเนื้อที่ประมาณสิบไร่
นี่คือผู้ต้องหาฆ่าแฝดนายมานพนายมานนท์จนเสียชีวิตค่ะ
เดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังว่ารักษณะมันเป็นยังไงนะคะ
คือเมื่อวานนี้ตำรวจเขานำกำลังเฝ้าระวังจุดต้องสงสัยสามจุดค่ะ

สวนอยู่ห่างจากบ้านครูกิโลหนึ่ง
ปลูกมะนาวปลูกมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็เลี้ยงปลา
ตำรวจสพปากพยูนรวบรวมหลักฐาน
มีทั้งประจักษ์พยานพยานแวดล้อม
ก็เลยขออนุมัติศาลจังหวัดพัทธลุงออกหมายจับนะคะ
และในคืนเดียวกันก็จับได้จับในหมัดยูซูปได้
หมัดยูซุปให้การแบบนี้ค่ะครับบอกว่าก่อเหตุจริงจริงอืม
ก่อเหตุคนเดียวไม่มีใครช่วยแต่ตำรวจบอกว่าสงสัยไง
ว่าจะมีผู้ร่วมขบวนการด้วยข้อหาที่โดนไปคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพลางศพ
เพื่อปกปิดการตายหรือเหตุแห่งการตาย
ของกลางที่มีคือสายไฟกระบะผสมปูน
ที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายศพและรถกระบะโตโยต้าสีบรอนทอง
ทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่าแปดเจ็ดสี่แปดพัทธลุง
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะคือนายหมัดยูซูฟเนี่ย
มาสอนในโรงเรียนแห่งนี้เมื่อเดือนเมษายน
หมัดยูซูฟก็เป็นครูที่ขยันนะคะสอนด้วยทำไร่ทำนาด้วย
แต่ถูกคนเข้าไปขโมยผลผลิตทางการเกษตร
ที่เขาปลูกเอาไว้เป็นประจำโดยเฉพาะมะนาว
ถูกขโมยทีหลายสิบกิโลกรัมครับเจ้าตัวเคยไปแจ้งความเอาไว้
กับตำรวจสพปากพยูนแจ้งความไว้แต่ไม่ได้คนร้ายสักที
อืมมะนาวก็หายพืชผลทางการเกษตรก็หาย
หมัดยูซูฟก็เลยล้อมรั้วที่สวนของตัวเองค่ะปล่อยกระแสไฟ
สองร้อยยี่สิบโวลต์ป้องกันขโมยค่ะ ในหมัดยูซุปให้การแบบนี้นะคะ อ๋อ
ครับ ช่วงค่ำยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนแฝดคู่เนี้ย
นายมานพกับนายมานนท์เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านแล้ว
ไปขโมยมะนาวที่สวนเขา ซึ่งอยู่คนละหมู่บ้านกันนะ อ่า
คือตั้งใจขี่รถจักรยานยนต์ไปขโมยแต่ว่าเขาล้อมรั้วปล่อยกระแสไฟฟ้าเอาไว้ไง
เลยถูกไฟช็อตตายทั้งคู่ ใช่ โอ้แต่ปล่อยสองร้อยยี่สิบโวลต์อะ
คือถ้าจะปล่อยล้อมด้วยไฟฟ้าเนี่ยมัน มันต้องแค่สะกิดเขามีกฎหมายกำหนดนี่
คือหนึ่งต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ และสองต้องปริมาณไฟฟ้าที่ปล่อยเนี่ย ใช่
เขามีข้อกำหนด ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตอย่างนี้
ใช่ค่ะไฟช็อตตายทั้งคู่ค่ะในหมัดยูซูฟบอกว่าเขาตกใจ
อืม ครับ เลยสับคัทเอาท์ลง แล้วเห็นว่าอ้าวแฝดคู่นี้ตายแล้ว
ก็เลยเอาศพใส่กระบะผสมปูนขนาดใหญ่อะค่ะ แล้วก็ลากนี่นี่ อ่า
ลากทีละศพแบบนี้ ไปใส่ท้ายรถกระบะที่จอดเอาไว้หน้าสวน ครับ
ห่างกันสักสองร้อยเมตรแล้วก็เอารถจักรยานยนต์ของแฝดคู่เนี้ย
ใส่ท้ายรถกระบะไปด้วยแล้วขับกระบะไปสี่ห้ากิโลนะคะ
เอาศพไปทิ้งไล่ทิ้งแบบนี้เลยเอาศพของแฝดน้องอะ
นายมานนท์ยัดใส่คลองไส้ไก่ ครับ แล้วขับต่อไปอีกหกร้อยเมตร
เอาศพของแฝดพี่นายมานพไปทิ้งที่ฝ่ายน้ำล้น
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ก็เลยไปพบศพอย่างที่บอกค่ะ
ซึ่งบอกว่าทำคนเดียว อ้างว่าทำคนเดียว
แต่ตำรวจบอกว่าไอ้ลักษณะแบบนี้มันไม่น่าจะทำคนเดียว
ตำรวจบอกว่าน่าจะมีคนร่วมขบวนการอย่างน้อยนะคะ
หกคนนะคะตำรวจคาดว่าเป็นแบบนั้นอยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติมค่ะ
ก็แค่กระบะผสมปูนแล้วใส่ศพคนไปอย่างคุณเขียนมาสอน
จะไปยกยังไงคนเดียว
ตามที่ที่เราคาดวิเคราะห์นะดึงคัทเอาท์ลงแล้วเขาก็ไปถ้าไม่ดึงคัทเอาท์
ช็อตเขาอีกถูกไหมเขาก็ต้องหลังจากนั้นก็อำพรางศพ คนตายเนี่ย มีรูปร่างใหญ่ แล้วการเอาไปยัดท่อก็ดี เอามอไซค์ก็ดี เอา อีกคนนึงไปโยนน้ำก็ดี ซึ่งคนเดียวทำไม่ได้แน่นอน เพราะก่อนหน้านี้มี เอ่อโทษนะมีตายไปหกตัวแล้ว มีตะกรวด อ่า มีวัวตายแล้ว
เบื้องต้นตอนนี้นะคะในหมัดยูซูฟก็ต้องถูกฝากขังต่อสารพัทลุงวันพรุ่งนี้
คือเจ้าหน้าที่ไม่ให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ
แล้วก็ขยายผลเพิ่มว่าใครร่วมมือบ้างอะค่ะ
ก็ตอนที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่ตอนเกิดคดีใหม่ก็มีชาวบ้านให้ข้อมูลกับเรา
เพราะว่าเขาก็ถูกขโมยมะนาว ใช่ค่ะสิบเก้ากิโลกรัมตอนนั้นน่ะ
แต่เขาก็แจ้งความ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยลองไปดูซิเจ้าของสวนอันนี้
เขามีกรณีกันอยู่เนี่ยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง
ไปขโมยหลายส่วนแล้วด้วยอะค่ะ